เตะจมูกเลยครับผม ที่โดยส่วนตัวที่ผมเปิดเองนะครับ ประมาณอืมนี่เปิดมากี่ปีแล้ว ครับ
ปีแต่ว่าต้นตำรับจริงเนี่ยประมาณสามสิบห้าปีแล้วครับ สามสิบ อ๋ออยู่ที่ไหนสามสิบห้าปีที่แล้วอยู่ที่ไหน
ปีที่แล้วปกติคุณพ่อจะขายเฉพาะวันศุกร์ที่ศูนย์กลางอิสลามตรงคลองตันนะครับ

ตรงนั้นจะแบบเป็นศูนย์รวมของอิสลามอะครับ

ซึ่งวันศุกร์เนี่ยคนจะเยอะมากตรงนั้นครับ

ธรรมดาก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายครับแต่คุณแม่ก็จะขายอาหารอยู่ที่บ้าน
ขายอย่างอื่นแต่เฉพาะก๋วยเตี๋ยวจะขายแค่วันศุกร์เท่านั้น
ใช่ ใช่ครับผม แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากมากเลย สุดท้ายพี่ลิมก็เลยเอาสูตรคุณพ่อมาทำเลย
ใช่ครับผม ก็ ฝึกอยู่นานไหมกว่าจะได้
จริงแล้วมันเป็นความโชคดีของผมที่ว่าโดนใช้มาตั้งแต่เด็ก
คุณพ่อก็จะให้ช่วยหั่นให้ช่วยปรุงให้ช่วยทำอะไรอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก

ก็คือมันซึมซับมาตั้งแต่เด็กแหละเราก็ไม่รู้ตัวนะ
สุดท้ายเราตัดสินใจมาเปิดตรงนี้เลยคนเยอะมากมายเลย

ดีนะถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปดูศูนย์นะ

บุกเข้ามาในครัวแล้วเอาอย่างแรกเลยกันนะครับน้ำซุปครับ

นี่เป็นน้ำอ๋อก็เป็นแบบว่าเหมือนน้ำตกอย่างนี้หรอ?
ครับผมแต่ว่าของของอิสลามเราเขาจะไม่ใส่เลือด

ก็คือในนี้ก็จะมีพวกเครื่องเครื่องเครื่องเครื่องเทศ

หูยี้ ครับแล้วก็อย่างอื่นอีกนิดหน่อยหน่อย
ทีนี้เราก็จะใช้วิธีการปั่นรวมกันเลย

เราจะไม่ใช้แบบว่าห่อผ้าขาวผ้าขาว
เราจะไม่ใช้เราปั่นลงไปเลย
ทุกอย่างรวมกันไปแล้วก็ต้มอยู่ในน้ำซุปนี่แหละ

ใช้ส่วนข้อส่วนขาเท่านั้นใช้เยอะไหมกระดูกนี่
ก็ประมาณสองขาประมาณสี่ท่อน

ก็ปกติเราจะเคี่ยวมันเป็นว่าน้ำหัวของมันนะครับเรา
จะใช้วิธีเคี่ยวประมาณสามชั่วโมง ครับ โดยการเคี่ยวครั้งนั้นคือจะเป็นน้ำที่ข้นน้ำหัวมัน ได้
หัวเชื้อก่อน ใช่ใช่ครับก็จะมีเราก็จะใส่วัตถุดิบลงไปเนื้อสามชั้นเนื้อน่อง
ไส้พวกเครื่องในเราก็จะใส่ต้มไปทีเดียว ใช่ครับผมเราก็จะได้น้ำหัวขึ้นมา หม้อหนึ่ง ก็คือต้มกับน้ำซุปไปเลยสามชั่วโมง ครับ อืม

อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ลูกชิ้นใหญ่มากเลย

ก็มันจะมีกลิ่นเครื่องกลิ่นเครื่องเครื่องเทศของมันนะครับแล้ว
ก็จะมีความเผ็ดนิดนิด อืม ไซส์มันจะใหญ่กว่าลูกปกตินิดนึง

จะเห็นได้ว่าลูกชิ้นของที่นี่นี่ความพิเศษคือใหญ่จริง

เนื้อของร้านนี้ที่พิเศษคือจะเป็นเนื้อสดนะครับพี่

มีการหมักด้วยสูตรเฉพาะ
ก็จะมีเครื่องเทศกระเทียมพริกไทยรากผักชีอะไรประมาณอย่างนั้นอืม
แต่ว่าหลักเลยคือต้องหมักทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน

อันนี้เพื่อให้มันนุ่มแล้วก็ให้มันหอมด้วย
ใช่ครับผมรสชาติมันจะเข้าเนื้อมันจะซึมเข้าไปที่เนื้อ
ทานดูจะรู้เลยว่าไม่เหมือนที่อื่น
เดี๋ยวต้องลองแล้วอะไรอีกมีเนื้ออะไรอีก
อันนี้ก็จะมีในส่วนของเครื่องในก็จะมีม้าม แล้วก็เนื้อเปื่อย
เนื้อเป็ดก็จะเป็นอันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อสามชั้นนะครับ
ก็คือเราก็ต้มอยู่ในน้ำซุปนี่แหละแล้วก็ออกมา
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีเอ็นครับผม
นี่เอ็นนะครับผม อ่า นี่ก็หลักหลักนะ ครับผม เอ็น
แล้วก็ไส้ก็มี ไส้ก็มีนะครับผม

ก็จะมีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นบะหมี่วุ้นเส้นเส้นใหญ่

อ่าของที่อิสลามทานได้ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ ได้ได้
เรานะถ้างั้นขอชิมเป็นเส้นหมี่รวมแล้วกันครับ

อ่าค่ะเชิญพี่น็อตนั่งรอสักครู่ครับ
มีขาวเนื้อรวมของคุณน็อตก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
หน้าตาน่าทานไม่เบาเลยนะเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะอร่อยสมคำล่ำลือ

ให้เฮียน็อตเขาพิสูจน์กันเลยดีกว่าค่ะ
เอาละครับพร้อมมาชิมกันนะครับผม
นี่ กินน้ำซุปก่อนเลย

คำที่สองคำที่สามเนี่ยกลิ่นความหอมของเครื่องเทศจะออกมาแล้ว อ่าอันนี้ถือว่า มีความ อ่าใช่
แล้วมันเหมือนมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของมันเองอะ ไม่รู้ผสมอะไรลงไปในนั้นอะ เหมือนไอเนี่ยเม็ดผักชี ใช่ใช่ จะเป็นเครื่องเทศ
อ่ามีมีมีรากผักชีโอ้โหสุดยอดครับผม จะมีมีกลิ่นเอกลักษณ์พิเศษซึ่ง
สังเกตได้ว่าก๋วยเตี๋ยวของพี่ริมเนี่ย

ก็เครื่องเราอย่าไปกักเพราะว่ามันจะทำให้รสชาติหายไป อืม

เพราะไอ้ตัวเครื่องเทศมันช่วยในเรื่องของการดับกลิ่นคาวของเนื้อวัวที่คนไม่ชอบ ใช่
นี่อย่างนี้จานนี้เนี่ยใส่เครื่องเยอะขนาดนี้เนี่ย

สมัยก่อนที่คุณพ่อขายคุณพ่อขายจานเท่าไหร่?
เท่าที่ผมจำได้ช่วยขายเลยเนี่ยชามละ
ยี่สิบ ครับผม ใช่ครับ ยี่สิบเอง ก็อย่างเงี้ยให้เยอะอย่างนี้เหมือนกัน แต่ปัจจุบันด้วยต้นทุนอะไรมันแพงขึ้นนะ สี่สิบบาท ใช่ถูกต้อง
ก็ถือว่าถูกมากในย่านเอกมัยนะ สำหรับตัวพี่ริมเองเนี่ยมาเปิดร้านนี้ได้กี่ปีแล้ว ถูกต้อง
ตัวผมเองมาเปิดร้านนี้ได้สี่ปีครับผม สี่ปีผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับดีมากครับ อืมทำไงให้คนเขารู้จักเนี่ยอยู่ในซอยลึกแบบนี้เลย
ก็ผมจะใช้ออกอีเวนต์ออกงานอีเวนต์สองปีแรกผมออก หนักมาก ครับ ก็ อ่าครับ อืมอืมอืม ไปที่ไหนบ้างตามห้างเงี้ยเห รอ
ผมก็จะไปทุกปีให้ลูกค้ารู้จัก ครับสองปีแรกนี่ออกเยอะขนาดไหนอีเวนต์เนี่ย
เกือบจะทุกเดือนเกือบทุกเดือน ใช่ครับผม เกือบทุกเดือนเลย ไปตลอดผลตอบรับเป็นยังไง
คนที่มาทานก็จะถามว่าร้านประจำอยู่ตรงไหนเปิดวันไหนบ้างอะไรอย่างนี้ครับดีมาก
แล้วก็ดีหลังจากนี้เรา ก็ชื่อติดแล้วไม่ต้อง ออกอีเวนต์ละ อยู่ที่ร้านอย่างเดียวเลย อ่า ใช่ ชื่อติดละอ่าครับผมใช่ใช่ครับผม
อยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบสูตรน้ำดำเข้มข้นแบบนี้เนี่ยร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่เอกมัย ยี่สิบเอ็ด ครับ ซอยวัดภาษีอะครับ หรือว่าจะเข้าทางทองหล่อ ยี่สิบ ก็ได้
แล้วก็เข้ามาประมาณร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายทางไปวัดภาษีครับร้านจะอยู่ขวามือเลยครับ ใช่ ร้านอยู่ขวามือเลยนะ

เปิดปิด สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสามครับ

มีครับผมจะหยุดจะหยุดวันศุกร์กับวันเสาร์ครับ
วันศุกร์ผมหยุดที่นี่แต่ผมจะไปขายที่ศูนย์กลางผมยังขายอยู่
เหมือนที่พ่อเคยทำอยู่ ก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนแปลง อ่าใช่ตรงนั้นไม่ทิ้ง
แต่ส่วนวันอื่นตอนธรรมดาก็สามารถทานที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ ใช่ครับ
เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่นี่นะ ทางร้านก็มีโปรโมชั่นดีมาให้แฟนเล่าเส้นด้วยนะครับผม ครับ

สั่งห้าชาม หาหนึ่งจานเลย ครับ

แต่ว่าวันนี้วันที่ออกอากาศร้านปิด

ให้มาใช้โปรโมชั่นในวันพรุ่งนี้และวันมรืนนี้ได้

และนี่ก็คือเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติและโปรโมชั่นดีๆที่เล่าเส้นเป็นเรื่องขอมอบเป็นของขวัญให้กับแฟนๆรายการที่ติดตามพวกเรามาตลอดทั้งปีนะคะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม จะสร้างความรู้และความสุข ให้วันเสาร์ของคุณผู้ชมมีความหมายมากยิ่งขึ้นและ
ในปีหน้าทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่อง ขอสัญญาว่าจะนำเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติแบบนี้มาฝากอีกเช่นเคย
หวังว่าแฟนๆรายการจะรักกันเหนียวแน่นแบบนี้ไม่หนีหายกันไปไหนนะคะ
ส่วนสัปดาห์หน้าค่ะต้อนรับศักราชใหม่
เฮียน็อตขอแท็กทีมเชฟฟังสุดหล่อไปตระเวนสืบสาวราวเส้นในบางลำพู
พบกับหมี่ผัดกระเฉดหม้อไฟรวมบะหมี่เกี้ยวแห้งหมูแดง
สปาเกตตี้มัสมั่นน้องไก่และสปาเกตตี้คาโบนาร่า
สนุกและฟินไปพร้อมกันในสัปดาห์หน้าอย่าพลาดเลยนะคะ